แต่อันนี้มาคนเดียวจะขาดน้องยายาได้ยังไงนะคะ
นักข่าวก็เลยนี่ไปถามยายาให้ด้วยละกัน
จะบอกว่าประเด็นที่ถามณเดชน์นะเหมือนกันเลยเหมือนกับยาย่าเลย

แต่ว่าประเด็นคือความรักของทั้งคู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลายคนสนใจ
ถามเหมือนกันเลยตอบเหมือนกันไหม
คำถามเขาเรียกว่าอะไรกาสลองสองปีบมาก

ฝดนี่คู่คลอดออกมากันเลยนะคะ
นักข่าวสองงานนี้บอกเลยว่าไม่ได้เตรียมกันนะคะ
ทั้งเรื่องแหวนเอ่ยนิ้วนางข้างซ้าย
ไหนจะเรื่องซื้อที่ที่เขาใหญ่แอบลุ้นให้เป็นเรือนหอเปล่า
และที่สำคัญเรื่องเซ็กซี่เซ็กซี่ของยายา
ไปดูซิว่าน้องย่าเนี่ยจะตอบเหมือนพี่แบร์หรือเปล่า

หนูก็รู้สึกว่าหนูมั่นใจขึ้นในการ ลงรูปแบบนั้น

ก็เลยผู้ปกครองอนุญาตอะไรอย่างนี้
เขาชื่นชมไหมกับภาพเซ็ตของเราเนี่ย

ค่ะ ก็ใส่เรื่อยๆ

จองไหม ก็
เมื่อเราเป็นแฟนกันก็ถือว่าจองก็ได้

ว่าแบบต้องตอนนี้ต้องอะไรอย่างนี้แต่ว่า
แต่ว่าสุดท้ายเราก็หวังแบบนั้น
แต่ว่ายังไม่เร็วนี้แน่นอน
ดันกันค่ะ แต่ว่าก็ในในวันสุด like ในวันที่มันจะมาถึง
มันก็คือสิ่งที่เราหวังกันทั้งคู่อยู่แล้วค่ะ
ยังรู้สึกว่าเรายังมีเวลาค่ะ
เรายังมีเวลากันอีกพอสมควรค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้อยากรอนานมาก

เพราะว่าอยากได้เป็นเรือนหออะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ หนูเหรอไม่

ก็ที่สวยดีค่ะ แล้วย่าไม่คิดจะไปซื้อใกล้ๆเขาไว้บ้าง ไม่

โอ๊ยเธอมีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลยฉันดูไปฉันก็เขินไป
นักข่าวถามว่าเออแหวนเนี่ยเขาให้เนี่ยเขาจองหรือเปล่า
ก็เป็นแฟนกันก็ถือว่าจองก็ได้นะคะ

ดีที่ไม่ต้องซื้อหรอกค่ะ

แล้วหนูต้องซื้อทำไมล่ะข้าง

ฉันต้องการเปลี่ยนวงแล้วนะ

เออ น่ารักมากคุณผู้ชมค่ะ